ช่วงนี้พาคุณผู้ชมพาคุณเขมสอนด้วยไปงานตามรอยพ่อพลังใจเพื่อไปต่อนะคะ
คือเหล่าคนดังที่มีในหลวงราชการที่เก้าเป็นต้นแบบเนี่ย
เขามารวมตัวกันที่งานนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนด้วยให้ไปชมนิทรรศการพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันค่ะ
เหล่าคนดังทั้งคุณสมรักคำสิง หมอกล้องสรวิทย์ ริชชี่ อรเนตร คุณเก่งทัชยะ เป้ป่านปุย
สามพี่น้องจากวงวีทรีโอก็ได้มารวมตัวกัน
แสดงพลังแห่งความจงรักภักดีในงาน
ตามรอยพ่อพลังใจเพื่อไปต่อ
ซึ่งวงวีทริโอก็ได้มาร่วมขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ส่วนคุณเก่งทัชยะเองก็มาร่วมขับเสพาที่แต่งขึ้นมาใหม่

โดยภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์กระทั่งเสด็จขึ้นครองราช
เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตให้กับประชาชนชาวไทย
ซึ่งบรรดาคนดังที่มาร่วมงานก็บอกเลยนะคะว่า
ปลาบปลื้มใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการบอกเล่าเรื่องราวความประทับใจ

และขอเป็นตัวแทนในการเชิญชวนประชาชนชาวไทยทุกคน
มาร่วมกันบันทึกความทรงจำในงาน
ตามรอยพ่อพลังใจเพื่อไปต่อ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ยี่สิบ มกราคมค่ะ
มา ได้เล่าเรื่องราวประสบการณ์สิ่งที่เราได้รับมามาเป็นเหมือนกำลังใจให้กับทุกๆคนได้บอกเล่าเรื่องราวสิ่งที่ท่านได้สร้างไว้ให้กับพวกเราด้วยค่ะ พระองค์ท่านนะคะก็ทรงเป็นแรงบันดาลใจของพวกเรานักดนตรีทั้งประเทศนะคะ
ในการมีกำลังใจในการฝึกฝนเล่นดนตรีนะคะ

แล้วก็บทเพลงของพระองค์ท่านทั้งสี่สิบแปดบทเพลงเนี่ย
นักดนตรีของพวกเราเนี่ยศึกษาเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด
ใช่ค่ะแล้วก็มีความภาคภูมิใจที่บอกใครทั่วโลกได้เลย
เรามีพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นนักประพันธ์เพลงแล้วก็เป็นนักดนตรีที่มีฝีมือระดับโลกเลยค่ะ

แล้วก็จริงเหมือนที่บอกว่าเพลงรักนิพนธ
เป็นเหมือนเพลงครูที่เราใช้ฝึกฝน
สอนให้เรารู้จักพัฒนาตนไปเรื่อย
อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมงานกัน
ที่ตรงนี้มันคงจะเป็นศูนย์รวมของหลายๆคนที่มาได้ง่ายๆ แล้วก็มีนิทรรศการด้วย มีห้องที่เขาจะให้แบบว่าเป็นพูดของคำปฏิญาณอะไรต่างๆนานาก็ผ่านไปผ่านมาก็เข้ามากันนะฮะ อยากให้ทุกๆคนมาร่วมมาชมงานนี้นะ